จริงแล้วว่าทำไมทำไมต้องตกให้ดิฉันอ่านด้วยอะ
คุณกลัวไงเลยอยากให้คุณหายกลัวคุณต้องอ่านข่าวจิ้งจกให้ผมหน่อย
คือเขาบอกว่าเป็นเรื่องราวน่ารักที่แชร์กันในโลก
ถ้าจะเข้าภาพบอกก่อนนะคะจะได้หลบตาลงต่ำ

คือเป็นเรื่องราวที่เขาแชร์กันในโลกออนไลน์บอกว่าเป็นเรื่องน่ารัก
คือมีคุณแม่คนหนึ่งก็ปิดประตูห้องตามปกติแหละ
บังเอิญจิงจกตัวนึงมันดันไปอยู่ตรงซอกประตูอะค่ะ

แล้วตัวลูกอะคือเห็นแล้วก็แบบสงสารอะแบบ
แม่จิ้งจกไส้แตก ครับ
พาไปหาหมอคุณผู้ชม

น้องจิ้งจกน้องต้องรอดแล้วล่ะถ้าทำขนาดนี้
อะไปดูเรื่องนี้กันหลายคนทั้งอมยิ้มทั้งสงสาร
ไหนบอกว่าไม่เห็นไง

มีคนใช้ทวิตเตอร์คนนึงค่ะเขาโพสต์ภาพที่แคปมาจากสตอรี่ในอินสตาแกรมของเพื่อนนะคะ
บอกว่าแม่ปิดประตูหนีบจิ้งจกจนไส้ไหลมีแผลฉีกขาด
ใช้คำเป็นทางการด้วยนะมีแผลฉีกขาดแต่มันยังไม่ตาย
เพื่อนของเธอเลยตระเวนพาไปหาหมอพาไปโรงพยาบาลสัตว์เลยนะคะ
โรงพยาบาลแรกเขาไม่รับคือต้องบอกก่อนว่าสัตว์พวกนี้เขาจะเขาจะให้มันเป็นเหมือนสัตว์เอ็กซอติกหรือว่าสัตว์พิเศษ

ถูกต้องค่ะเพราะว่าของมันเล็กอะนะคะ
ก็พาไปโรงพยาบาลที่สองเป็นโรงพยาบาลสัตว์ย่านวัชรพลเขายอมรับรักษา
ทีมข่าวเราก็ไปสอบถามค่ะที่โรงพยาบาลสัตว์ขวัญคำนะคะ
เขาบอกเขารับรักษาสัตว์ทุกชนิดเลย
นายอัครพัฒน์บุตรสุรินหรือว่าหมอโต้งวัยสามสิบสามปี
เป็นสัตวแพทย์ที่รักษาจิ้งจกนี่แหละค่ะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่ายี่สิบสามเมษายนเนี่ยนะประมาณสักสามสี่ทุ่ม
มีน้องผู้ชายคนนึงอะค่ะมาพร้อมกับคุณแม่เดินทางมาที่โรงพยาบาล
เขาก็มองเอ๊ะทำไมมากับแม่สองคนแต่ไม่เห็นเลยว่าจะให้รักษาอะไร

เขาบอกว่าช่วยรักษาจิ้งจกให้ผมหน่อย แล้วคุณคือไม่ใช่จิ้งจกโตเต็มวัยด้วยนะ
จกตัวเท่านิ้วก้อยคือจิ้งจกเด็กอะยังตัวเล็กตัวเท่านิ้วก้อยอยู่เลยค่ะ
น้ำหนักตัวสองกรัมแต่ที่ท้องมาเนี่ยมีแผลเป็นแนวยาวและไส้ก็ไหลออกมา
อาการค่อนข้างหนักเลยค่ะ คุณหมอเนี่ยเห็นความตั้งใจของน้องผู้ชายที่ที่อยากจะเอาจิ้งจกตัวนี้มารักษามาก
เลยยอมรับไว้รับเป็นเคสฉุกเฉินด้วยนะคะแล้วก็เอาเข้าห้องผ่าตัดทันทีเลย
ชะตากรรมของเจ้าจิ้งจกน้อยตัวนี้ ดูวิธีการรักษาหน่อยคุณผู้ชม
เชื่อว่าหลายคนน่าจะนึกภาพไม่ออกว่ารักษายังไงเขาบอกว่าเป็นไปตามแนวทางการรักษาสัตว์เลื้อยคลานค่ะ
โดยฉีดยาระงับอาการปวดโอ้โหฉีดยาระงับอาการปวดที่กล้ามเนื้อขาด้านหน้าทั้งสองข้างก่อน
แล้วก็ให้ยาสลบ จากนั้นเย็บแผลที่ท้องค่ะ แล้วก็ฉีดยาปฏิชีวนะยาลดอาการปวด
แล้วก็ให้อยู่ในห้องออกซิเจนช่วงพักฟื้น

แต่สุดท้ายจิ้งจกตัวน้อยตายลงในที่สุด
เพราะความเจ็บปวดและเสียเลือดมาก

ก็ประตูหนีบไส้แตกขนาดนั้นนะคะ
คือทางโรงพยาบาลเขาก็แจ้งคนที่นำจิ้งจกมารักษาแล้วนะคะ
ว่าแบบเออหมอทำเต็มที่แล้วนะแต่มันตาย

ผู้ชายที่เอาไปรักษาร้องไห้หนักมากค่ะ
แล้วก็เอาจิ้งจกตัวนี้ไปฝังเอาไว้ที่ด้านหลังของโรงพยาบาลด้วย

คือเรื่องนี้เราดูแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่
โอ้โหนี่ถึงขั้นต้องเอาจิ้งจกที่โดนประตูหนีบไส้แตกมารักษา
แต่จะบอกก่อนว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงความสวยงามของจิตใจคนเหมือนกันนะ
น้องคนนี้เขามีจิตใจที่แม้ว่าจะเป็นสัตว์ที่หลายคนรังเกียจ

เขาก็เห็นว่ามันคือหนึ่งชีวิตที่มีคุณค่า
แล้วก็อยากที่จะให้มันมีชีวิตรอดต่อไปในวงจรชีวิตของมัน

โต้งก็บอกเลยค่ะว่าชื่นชมมากชื่นชมน้องคนนี้มากเลย
อุตส่าห์เอาจิ้งจกตัวนี้มารักษา
เลี้ยงก็ไม่ใช่หน้าตาก็ไม่ได้น่ารัก

โต้งบอกว่าก็พยายามรักษาอย่างสุดความสามารถแล้ว
ยาปฏิชีวนะยาแก้ปวดยายาสลบเย็บท้องเย็บท้องยัดไส้กลับเข้าไป

พื้นฐานของของสัตว์เลื้อยคลานนะครับ
เราก็ทำการรักษาโดยโดยการ
ก็ต้องจำเป็นต้องวางยาสลบนะครับ
เพื่อที่จะเย็บปิดช่องท้อง
นะครับแล้วก็เพื่อจะดันอวัยวะภายในแล้วเย็บปิด
ช่องท้องแล้วก็ได้ทำการรักษา
ก็ให้ยาลดปวดและยาปฏิชีวนะ
เจ้าของมีความตั้งใจในการ

ทางโรงพยาบาลก็มีความตั้งใจในการช่วยชีวิตเต็มที่แล้ว
แต่ว่าสุดท้ายเขาเสียชีวิตเราก็จะได้ไม่เสียใจทีหลัง
เราไม่ได้ช่วยเหลือเขาอย่างนี้ครับ

เป็นสัตวแพทย์ทำงานที่นี่มาเนี่ยเก้าปี

เคยเจอเคสแบบนี้ค่ะ

ก่อนหน้านี้มีคนพาจิ้งจกหางขาดมารักษา
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ย

คือจิ้งจกปกติเนี่ยมันสามารถสลัดหางมันจะผลัดเปลี่ยนอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็นอกจากนี้เห็นบอกว่าคุณหมอโต้งเคยรักษาคางคกกบตุ๊กแก่มาแล้วเหรอคะ
ถูกต้องคือมีคนไข้คนหนึ่งไม่ใช่คนไข้สิชาวบ้าน
เขาไปซื้อกบจากตลาดซึ่งยังไม่ตายไปตั้งใจจะเอาไปทำอาหาร

พอถึงบ้านปุ๊บผ่าท้องแล้วสงสารเห็นใจเอากบที่ถูกผ่าท้องที่ยังไม่ตายเนี่ย

ห่อไปหาหมอโต้งหมอครับช่วยเย็บท้องกบกลับไปให้หน่อย
สงสารกบอยากจะให้มันมีชีวิตอยู่รอดต่อไป

เดี๋ยวต่อไปนี้เชื่อว่าจะมีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตัวเงินตัวทองจิ่งเหรนอะไรอีกอะ
แต่จิ้งจกตัวนี้ไม่รอดเนอะ

ครับนี่ไงมันน่ารักดีนะฮะ

หมายถึงอะไร รักษาสัตว์ ให้ใครให้ใครไปรักษากับหมอ
รักษาสัตว์กับหมอโต้งเขาเก่งมากนะครับ